คุณผู้ชมติดตามข่าวเช้าไทยรัฐเสาร์อาทิตย์กันนะครับ
ก็เข้มข้นกับข่าวสารกันขึ้นเรื่อย

สือพิมพ์ไทยรัฐกันทีละพาดหัวแล้วกันนะครับ
ในเบรกนี้นี่ข่าวใหญ่หมดเลยนะคะ ใช่นะครับ

เพิ่มข้อหานักอดีตหลวงตาฆ่า
เนรโดนทุบสิ้นใจแล้วนะครับ

เพราะว่าเนรเสียชีวิตเมื่อวันพระสบดีที่ผ่านมา
แล้วก็เจ้าหน้าที่นำศพไปชนะสูตร

รับศพไปประกอบพิธีทางศาสนา
ญาติได้นำร่างอันไร้ลมหายใจ

มรณภาพหลังถูกอดีตหลวงตาทำร้าย
ไว้ที่วัดดอนขมิ้นอำเภอธามกาจังหวัดกาญจนบุรี
ซึ่งก็เป็นวัดที่สมเนรบวชอยู่ที่นี่

แล้วก็อดีตหลวงตาก็อยู่ที่นี่

ทางญาตินำศพมาประกอบพิธีทางศาสนา
ท่ามกลางความเศร้าศกเสียใจของครอบครัวญาติพี่น้อง
พ่อแม่ที่ยังทำใจไม่ได้กับการจากไปของสามเณร

สำหรับเหตุการณ์นี้ก็ต้องย้อนกลับไปคุณ

เสาร์ที่สิบแปดสิงหาคม
วันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า แล้ว

เสาร์ที่ สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ
ตำรวจภูทรลูกแก่อำเภอธามกา

ได้รับแจ้งเหตุจากเจ้าหน้าที่มูลิธิของวัดดอนขมิ้น
ว่ามีสามเณรที่มาบวชจำพรรษาอยู่ที่วัด
ถูกทำร้ายจนหมดสติอาการปางตาย
จากนั้นได้รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลมการรักษ์
ก่อนจะส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนานะครับ
ตรวจสอบตามร่างกายพบรอยแผลและรอยฟกช้ำ
ตามลำตัวหลายแห่งคางแตกศีรษะปูดบวม
แขนและข้อมือขวาหักสองท่อนนะครับ
ลักษณะคล้ายถูกทำร้ายอย่างรุนแรง
ต้องนำตัวเข้ารับการรักษาที่ห้องไอซียู
และสิ่งที่สำคัญก็คือพบว่าเลือดคั่งในสมอง

ต่อมาตำรวจควบคุมตัวหลวงตาสุภาชัยสุธิยาโน
หรือว่านายสุภาชัยบุญลักษะ

อายุหกสิบสี่ปี
ก่อนหน้านี้เป็นทั้งพระลูกวัดและเป็นพระพี่เลี้ยงของสามเณร

นายสุภาชัยก็รับสาภาพว่าเป็นคนทำร้ายสามเณรจริง
อ้างว่าก่อนเกิดเหตุระหว่างสวดมนต์ทำวัดเย็น
สามเณรไปรังแก่เนรน้องชาย

แต่สามเณรดื้อมากด่าถึงบรรพบรุษ

ก็บางข่าวบางสื่อก็บอกว่าบอกใช้ไม้ไผ่ตี
บางข่าวก็บอกว่าหลวงตาใช้ ไม้พาย
ก็บอกว่าใช้ไม้เกาหลังตี
บ้างก็บอกว่าจับกดหัวในอ่างน้ำในกระมังด้วยนะ
ใช่นะครับเพราะว่าเป็นคำให้สัมภาษณ์ของสมเนรรูปอื่นด้วยนะครับ
ที่บอกถึงพฤติกรรมของอดีตหลวงตาสุภาชัยนะครับ
และเท่าที่ผมได้ฟังจากปากของอดีตหลวงตาสุภาชัยเนี่ย
หลวงตาบอกว่ายืนยันว่าแค่ใช้ไม้เกาหลังตี
ไม่ได้ใช้ไม้พายหรือว่าไม้ไผ่อะไรตีเลยนะครับ
แต่ตีไม่กี่ครั้งก็ไม่นึกว่าจะอาการหนัก
เมื่อเห็นท่าไม่ดีก็เลยรีบติดต่อมูลที่ของวัดช่วยนำส่งโรงพยาบาลนะครับ
หลังก่อเหตุอดีตหลวงตาบรายนี้ก็ไม่ได้หลบหนีไปไหน

กระทั่งถูกตำรวจควบคุมตัวไปสอบสวน
แล้วก็ถูกจับศึกก่อนนำตัวมาดำเนินคดีต่อไปนะครับ
ขณะที่สามเณรหลังถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลอาการไม่ดีขึ้น
แต่กลับสุดลงแม้ว่าคณะแพทย์จะพยายามยื้อชีวิตอย่างเต็มความสามารถ
แต่สุดท้ายไม่เป็นผลนะครับ
แล้วก็เสียชีวิตถ้าเป็นเนรก็ใช้มรณภาพนะ
มรณภาพลงตอนเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีของวันพระสบดีที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ
ท่ามกลางความเศร้าสลดของผู้เป็นแม่และก็ญาติผู้เป็นแม่ก็คือนางสุกัญญาตุ้นหินนะครับ
ที่เฝ้าดูอาการลูกชายจนวาระสุดท้าย
เพราะว่าก่อนหน้านี้ทั้งผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่บอกทำใจไว้แล้ว
คุณหมอบอกว่าจะให้ถอดเครื่องช่วยหายใจไหมถอดสายน้ำเกลือไหมนะครับ
ตอนนั้นคุณพ่อแม่บอกว่ายังไม่อยากถอดเพราะว่าทำใจไม่ได้
แต่ท้ายที่สุดนะครับก็มรณภาพแล้วก็ทางใบแจ้งมรณภาพ
บอกว่าสาเหตุการเสียชีวิตมาจากสมองบวมเลือดออกใต้และเหนือเยื่อหุ้มสมองด้านในนะครับ
หลังทราบผลการเสียชีวิตแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็แจ้งข้อหาเพิ่มนะ
กับนายสุภาชัยหรือว่าอดีตหลวงตาสุภาชัย เพราะว่าเป็นข้อหาทำร้ายร่างกายจนเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิตนะครับ
ก่อนหน้านี้แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัส
ใช่แล้วก็โทษนี้มีโทษจำคุกสูงสุดไม่เกินสิบปี
ระหว่างที่เขามีพิธีรดน้ำศพเนี่ย
ทีนี้มีปากเสียงกันนิดหน่อยค่ะเพราะว่าทางด้านพ่อเนี่ย
บอกว่าเดี๋ยวจะเอาศพลูกไปประกอบพิธีที่บ้าน

ยังไงลูกบวชที่นี่ก็จะต้องเอาศพไว้ที่วัดดอนขมิ้น

แล้วเรื่องนี้ค่ะร้อนไปถึงเจ้าอาวาสต้องมาไกล่เกลี่ย
แล้วก็เจ้าอาวาสบอกว่ายังไงก็ตาม
สามเณรบวชอยู่ที่นี่มาสักพักหนึ่งแล้ว

คอยช่วยดูแลเรื่องของการจัดงานศพด้วย
คือตั้งศพไว้ที่นี่ก่อนชาปนกิจที่นี่เลยนะครับ

จะตั้งสวดประกอบพิธีที่วัดดอนขมิ้นแห่งนี้

ก่อนที่จะทำพิธีชาปนกิจต่อไป
ขณะที่เรื่องคดีนะครับคุณแม่เองคุณพ่อเองรวมถึงญาติ
ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ที่จะดำเนินการตามกฎหมาย
และหวังว่าจะได้รับความเป็นธรรมนะครับ